ดื่มอยู่คนเดียวดื่มทุกวันเลยนะ

ปรากฏว่าลูกชายเข้ามาพบอีกที

อาเจียนเป็นเลือดเสียชีวิตคาบ้าน

เพราะว่าลูกชายมาพบก็พบกับภาพที่น่าสลดใจ
เพราะว่าพ่อนอนคว่ำเสียชีวิต

เพราะว่าตอนแรกลูกตะโกนเรียกพ่อพ่อพ่อ
ทำไมพ่อไม่มาเปิดประตูสักทีนะคะ

บ้านชั้นเดียวตั้งอยู่ทางสามแพร่ง

ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี

เจ้าหน้าที่ก็พบศพของพ่อม่ายคนนี้ก็คือนายคำพันธ์อายุ ห้าสิบหก ปี เป็นเจ้าของบ้านพักอาศัยอยู่คนเดียว นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สี่ วันนะครับ ก็มีคราบเลือดแห้งกรังกระจายเต็มพื้นที่

หลังจากพ่อแยกทางกับแม่มาเกือบยี่สิบปี
พ่อก็อาศัยอยู่บ้านหลังนี้คนเดียวนะครับ

อยู่กับพ่อแหละนะฮะแล้วก็ทีนี้ก็ไป

ไปสร้างบ้านอยู่ใกล้กับบ้านแม่

เมื่อวานนี้มาบ้านพ่อเพื่อจะเอาต้นไม้เนี่ย

ทีนี้ก็เลยเดินเข้าไปใกล้ตัวบ้าน

เห็นพ่อนอนเสียชีวิตจมกองเลือด

ลูกชายบอกว่าพ่อเป็นคนชอบดื่มครับ
พอเลิกงานจะซื้อเหล้ามาซดอยู่ที่บ้าน
ก่อนหน้านี้พ่อก็เคยบ่นว่ามีอาการวูบบ่อยครับ
ทีนี้อดีตภรรยาของผู้เสียชีวิตนะฮะเล่าให้ฟังว่า
อดีตสามีเป็นช่างทำรถสำล้อเครื่อง
ชอบดื่มเหล้าชอบสูบบุหรี่ไม่สูงสิงกับใครนะฮะ
ตกเย็นก็จะแวะซื้อกับข้าวมานั่งดื่มสุราคนเดียวในบ้านนี่แหละครับ

ก่อนที่จะมีข่าวร้ายโดย สองสาม วันก่อนนะคุณ
เห็นนกบินผ่านมาแถวบ้าน

เอกใจเพราะนกที่ร้องตัวดำนะแต่ไม่ใช่อีกา

ใช่โบราณเชื่อว่าถ้านกแสกบินมาวนเวียน
ส่งเสียงร้องดังแถวไหนนะฮะจะมีคนตายแถวนั้นนะครับ
แต่เธอก็ไม่คิดว่าจะเป็นอดีตสามีของเธอ
เรื่องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ตายดื่มเหล้าหนักจนอาเจียนเป็นเลือด

เพราะว่าผู้ตายอยู่คนเดียวไม่มีใครเห็น
ไม่มีใครสามารถช่วยได้จนเสียชีวิตนะครับ

ก็มอบศพให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปนะครับ